คือถ้าจะพูดถึงขบวนการในการเตะตัดขาหรือว่าสกัดกั้นพักก้าวไกลหรือคุณพิธา
ไม่ให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยเนี่ย

เท่ากับจะขาดคุณสมบัติทั้งการเป็นสอสอแล้วก็แคนดิเดตนายก
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่มันมีกรณี รายงานบันทึกการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี
แล้วเนื้อหาถ้อยคำในรายงานเนี่ยไม่ตรงกับคลิปบันทึกการประชุมที่ประชุมออนไลน์
นี่ครับ โดยระบุนะครับบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เผยแพร่ในสื่อเกี่ยวกับบันทึกรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพัน
เขาชี้แจงอยู่สามข้อด้วยกัน หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของ เอกสารรายงานที่เป็นบันทึกการประชุม
กับคลิป ที่มีคุณคิม ท่านประธานคิมเนี่ยเป็นประธานการประชุมแล้วพูดไม่ตรงกันใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ตรงกับในรายงานอะ คำถามของผู้ถือหุ้นที่ถามว่ายังเป็นสื่ออยู่ไหม
ยังทำสื่ออยู่ไหม เนื้อหาในเอกสารบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นในวันนั้นเนี่ยมันมีทั้งหมดเก้าวาระ
วาระที่เก้าอย่างที่มีคลิปเสียงออกมาเนี่ยนะฮะคลิปภาพออกมาในเวลาสามนาทีตรงนั้นที่คุณแยมฐปณีย์เอามาเปิดเผยเนี่ย เป็นวาระอื่น
ซึ่งไม่ได้มีผู้ถือหุ้นเสนอวาระเพื่อพิจารณาและอนุมัติเพิ่มเติม บริษัทจึงเปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้นซักถามในเรื่องอื่นๆ
มีคำถามที่ซ้ำซ้อนจากผู้ถือหุ้นเป็นคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการของบริษัทดังนั้นการจัดทำบันทึกคำถามและคำตอบในรายงานการประชุม จึงได้สรุปเป็นสาระสำคัญ เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการของบริษัทเท่านั้น
เพื่อให้มีความกระชับแล้วก็ชัดเจนมิได้เป็นการจดบันทึกแบบคำต่อคำอ่านี่จาก
วาระที่เก้าก็เลยบันทึกแบบไม่ได้แบบคำต่อคำ แบบสรุปบันทึกแบบสรุปจับสาระ
ทีนี้ประเด็นที่มีอยู่ในขณะนั้นว่าเอ๊ะการสรุปคำตอบจากคำถามหลายข้อ
ที่มีผู้ถือหุ้นส่งเข้ามาทำไมไม่ตรงกัน
สำหรับในส่วนที่มีการบันทึกรายงานการประชุม
ว่าปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
และมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกตินั้น
แต่หมายถึงบริษัทยังคงดำเนินการอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์ที่บริษัทได้จดทะเบียนไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
โดยไม่ได้มีการเลิกกิจการแต่อย่างใด

ยังเป็นปมให้ต้องตีความกันต่อไป

เพราะคำว่าบริษัทไม่ได้ต้องการจะสื่อสารว่าบริษัทยังประกอบกิจการสื่ออยู่
แต่หมายถึงยังดำเนินการอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์ของบริษัทที่จดทะเบียนเอาไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
โดยไม่ได้มีการเลิกกิจการแต่อย่างใด

ว่าเขาจดทะเบียน เป็นอะ
วัตถุประสงค์ที่จดเอาไว้เนี่ยเป็นยังไง
แต่แน่นอนว่าเขาบอกว่าโดยมิได้มีการเลิกกิจการแต่อย่างใด

เนี่ย แล้วมันหมายความว่าไงพี่อุ๋ย
เดี๋ยวคงมีผู้รู้มาตีความในข้อหนึ่ง

แบบนำส่งงบการเงินที่มีคนตั้งคำถาม
หรือพักเก้าไกรเองวันนั้นเลขาธิการพัก
คุณชัยธวัฒน์ก็แถลงข่าวก็ตั้งคำถาม
ว่าเอ๊ะทำไมก่อนหน้านี้เคยบอกว่า ไม่มีเรื่องของ

แล้วก็ไม่มีเรื่องการทำธุรกิจเรื่องสื่อโทรทัศน์

ซึ่งสองข้อตรงนี้ที่ชี้แจง

งบการเงินต่างเนี่ยนะฮะ
เป็นเพียงร่างงบการเงิน
อย่างข้อสามนะบอกเป็นเพียงร่างงบการเงิน

ยังไม่ได้มีการสอบทาน
หรือตรวจสอบจากผู้ตรวจสอบบัญชี
จึงยังไม่สามารถนำไปอ้างอิง
หรือใช้งานภายนอกบริษัทได้

นี่เหมือนกับจะบอกว่า
ไม่รู้ว่าคุณจะยังไงก็แล้วแต่

เราไปถามคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะฮะนี่เป็นหนึ่งในผู้ร้องเลยนะ
แล้วเขาได้งบนี้มาจากไหนถ้าบอกว่าเป็นเรื่องภายใน
คือคุณเรืองไกรเนี่ย บอกว่าที่ผ่านมาได้ยื่นหลักฐานเรื่องการถือหุ้นสื่อของคุณพิธาให้กกตมาตลอด
ไม่ได้ยื่นแค่ครั้งเดียวนะ ไม่ใช่ว่ายื่นครั้งเดียวแล้วกกตบอกโอ้ยยื่นไม่ทันช่วงยื่นไม่ทันช่วงเวลาแล้วต้องตีตก ค่ะ
ที่ผ่านมาทยอยยื่นทุกวันยื่นไปตลอดได้เอกสารอะไรมาก็ยื่นตลอด
เป็นข้อมูลที่ได้มาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าไปขอคัดมา
สมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นเนี่ยไปคัดมาเลย คนที่ไม่ใช่นักบัญชีแล้วเอาข้อมูลการเงินมาอธิบาย
ในช่วงเวลานี้ คุณเรืองไกรนี่เขาจบบัญชีเขาบอกคนเหล่านี้เนี่ยค่ะ
ออกทะเลกันใหญ่แล้วเดี๋ยวจะออกมหาสมุทรด้วย พร้อมกับบอกว่าถ้าใครคิดว่าเขาเอาเอกสารเท็จ
ไปยื่นกับกรกตเนี่ยนะ ขอให้เอาหลักฐานไปยื่นกับกรกตแล้วไปหักล้างกัน
ไม่ใช่มาหักล้างกันทางโซเชียลมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับนายพิธาด้วยเลยด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นถ้าพักก้าวไกลคิดว่าเอกสารของเขาเท็จตรงไหนไม่ใช่ตรงไหน
ให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยเอาหลักฐานเนี่ยไปยื่นกับกรกตเลย
ก็ยังไงก็ไม่เกี่ยวฮะเป็น เรื่องเรื่องตรงไม่ตรงเป็นเรื่องบริษัทกับผู้ถือหุ้น ไม่เกี่ยวกับประเด็นลักษณะต้องห้าม นะครับเขาจะบันทึกบัญชีถูกหรือผิดเนี่ยนะครับ ค่ะ ค่ะ อืม
เขามีการเขาเรียกการรีโทรเหมือนกับผู้สอบบัญชีเนี่ยเขาจะรีโทรกลับไป
เพราะฉะนั้นเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเชื่อผมเถอะยังไม่จบหรอก

นี่ไม่นับที่เลขาธิการปปชบอกว่าคุณพิธาเคยยื่นเพิ่มเติมเอาไว้
บอกมีหลักฐานจากศาลที่บอกว่าเป็นผู้จัดการมรดกอีกนะ

แล้วคุณพิทาบอกได้โอนให้กับทายาทแล้วโอนแบบไหนอย่างไร